ผู้ปกครองชาวจันทบุรีเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่เข้ามาร้องกับสื่อ
เรื่องราวมันเกิดขึ้นแปดเมษายน
เขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเอกชนให้ทำคลอดลูกให้
ปรากฏว่าออกมาลูกแขนผิดรูปครับ

เพราะว่าทางคุณหมอเองเขาก็มีคำชี้แจงเหมือนกันว่า
มันมีภาวะวิกฤตสายสดือย้อยด้วย
ซึ่งมันเป็นอันตรายกับทั้งเด็กและคุณแม่
โดยคุณแม่ของหนูน้อยเพศชายวัยเพียงเดือนเศษ

ระหว่างที่แพทย์โรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ทำคลอดให้เธอเมื่อแปดเมษา
พอรู้เรื่องราวแบบนี้ทีมข่าวก็เลยติดต่อพูดคุยกับผู้เสียหายครับ
เธอเล่าแบบนี้วันนั้นเนี่ยคณะแพทย์จำเป็นต้องผ่าตัดฉุกเฉิน
เพราะเกิดภาวะสายสดือย้อยอันตรายต่อเด็ก
อาจจะทำให้เด็กขาดออกซิเจนได้
แพทย์ก็ต้องรีบนำเด็กออกมาจากคัน
โดยแพทย์รีบดึงแขนเด็กมันเลยทำให้แขนซ้ายของเด็กเนี่ยหักครับ
จากนั้นก็มีการส่งตัวเด็กไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ต่อมาคุณแม่ไปพูดคุยกับแพทย์แล้วก็ผู้อำนวยการของโรงพยาบาล
ทางฝั่งโรงพยาบาลชี้แจงกับคุณแม่ว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคุณแม่
หากไม่รีบผ่าตัดเนี่ยทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกอาจจะตายได้
เพราะเป็นการคลอดก่อนกำหนดแถมยังเกิดภาวะวิกฤตสายสะดือย้อยอย่างที่บอกไป
แต่คุณแม่มองว่าโรงพยาบาลควรจะแสดงความรับผิดชอบมากกว่านี้
เพราะตอนนี้แขนของลูกชายคุณแม่มันผิดรูปไปแล้วครับ
อยากให้รับผิดชอบตรงนี้รับผิดชอบที่ว่าน้องแขนหักอะค่ะ
ภายอนาคตข้างหน้าค่ะแน่นอนเพราะว่ามีผลอยู่แล้วเรา
เรารู้เลยว่ามันต้องมีผลเพราะแขนมันเด็ก
แต่สภาพที่ติดมันคือมันไม่เหมือนเดิมมันผิดรูปไป
เราก็มั่นใจในโรงพยาบาลเขาอย่างนี้ครับเพราะเราก็ยอมเสียให้จุดตรงที่ว่าค่าใช้จ่าย
เราก็ยอมเสียเพื่อความปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยครับ
แต่ทีนี้ลูกออกมาแล้วแขนหัก
เขาก็ไม่มีการแสดงอะไรเลยครับ
ได้แต่อธิบายว่ามันอุบัติเหตุผมเข้าใจนะอุบัติเหตุ
ทางผู้ปกครองของเด็กทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็บอกนะครับว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะที่สภ.เมืองจันทบุรี
ส่วนทางโรงพยาบาลครับไม่ต้องรอช้าครับ
เช้าวันนี้นะคุณผู้ชมเขาจะนัดผู้สื่อข่าวให้เข้าไปพบ
เพื่อจะชี้แจงเรื่องนี้ต่อไปแล้วเดี๋ยวจะมีการนำเสนอต่อไปนะฮะ
เรื่องนี้เรานำเสนอสองมุมนะฮะ ครับ อืมรอฟังนะคะ